มาดูความคืบหน้าคดีของแก๊งบางบัวทองหน่อยฮะ
บ้านที่บางบัวทองแก๊งโซฟาแดงที่จัดปาร์ตี้
ล่าสุดที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่บอกว่าไปรับงานที่บ้านนี้ช่วงเวลาต่อจากลาลาเบล
แล้วก็ถูกล่วงละเมิดเนี่ยนะ ถูกอนาจารย์เนี่ย
นายอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานเป็นคลิปนะครับ
กว่าคลิปบางคลิปก็เปิดเผยออกมาแล้ว
มันเป็นลักษณะเปิดกลุ่มลับ เพื่อให้คนมาดูการมีเพศสัมพันธ์กันแบบนี้ด้วย
แล้วคนที่จะเป็นสมาชิกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป

วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
นายชัยพลพันนาหรือว่าในคิว นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือในตี
ถามถึงเรื่องนี้นะโดยเฉพาะคลิปที่มีความยาวกว่าสี่สิบนาทีอยู่คลิปหนึ่ง
ที่นายอัจฉริยะเอาไปให้ตำรวจตรวจสอบ แล้วบอกว่าในคลิปมีหนึ่งในผู้ที่อยู่ในงานปาร์ตี้
มีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวเผยแพร่ทางกลุ่มลับต่างเรียกเก็บเงินรายเดือน
ในตีกับนายคิวบอกว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนบ้านของเขาไม่เคยทำแบบนั้น
ในคิวชี้แจงบอกว่าอย่างนี้ครับไอ้คลิปที่เห็นเห็นกันเนี่ย
ยอมรับว่าเป็นตัวเองจริงนะ แต่ท่านผู้ชมอย่าดูเลยนะฮะ คือใน
คิวบอกว่าเนี่ยในคลิปเนี่ยคือเขาจริงๆส่วนผู้หญิงที่เห็นในคลิป คือเฟิร์
แฟนสาวฮะค่ะอ่าแต่เขาไม่ได้จัดกลุ่มลับจัดแบบอ่า
มีปาร์ตี้มีเพศสัมพันธ์แล้วก็เปิดเก็บเงินให้คนมาดูนะ
อันนี้เขาเผยแพร่แบบเขาใช้แคมฟ็อกอะ ซึ่งมันเคยใช้กันเมื่อหกปีก่อน
แล้วมีคนที่เข้าไปดูแอบบันทึกเอาไว้ไม่รู้ว่าไปแอบบันทึก
แล้วก็เอาไปลงเอาไปอัพอะไรยังไงเอาเป็นว่ามันหลุด อ่า ค่ะ
มันหลุดนะเขาไม่ได้ทำแบบลักษณะเผยแพร่สิ่งลามกอนาจารย์
ส่วนประเด็นที่บอกว่าทางปอทไปกู้คลิปจากโทรศัพท์ของผู้ต้องหา
แล้วก็ผู้ต้องสงสัยหลายคนในงานปาร์ตี้ที่บ้านของเขารวมแล้วสองร้อยสิบสามคลิป
แล้วก็พบว่าบางคลิปมีการนำออกมาเผยแพร่ลักษณะหาประโยชน์จากการนำเสนอผ่านทางโซเชียล
ในคิวบอกว่ามันน่าจะเป็นคลิปที่เขาบันทึกกันไว้ดูเฉย
เขาไม่ได้จัดแล้วก็เอาคลิปไปขายเอาคลิปไปโชว์อะไรอย่างนั้น
เขาแค่บันทึกไว้ดูเฉยเฉยนะครับส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่สอนอบุคโล พ่อกับแม่ของลาลาเบลแล้วก็เพื่อนด้วยนะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อมอบเอกสารหลักฐานให้ปากคำเพิ่มเติม
แม่ของลาลาเบลบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปฟังผลชนะสูตรขั้นสูงจากทางตำรวจนะครับ
เนื่องจากแพทย์ยังไม่ได้ส่งผลมาให้พนักงานสอบสวน
แต่จากการได้คุยกับทางนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรก็พอใจในการทำงานของแพทย์
ที่อธิบายให้ทราบถึงรายละเอียดในการชนะสูตร
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลว
แต่ยังเหลือผลตรวจอีกหนึ่งถึงสองตัวที่แพทย์ต้องใช้เวลาในการตรวจ
ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรและหลังจากผลทั้งหมดออกมาแล้วก็จะมาคุยกัน
ถึงเรื่องการขอชนะสูตรซ้ำหรือไม่ ตอนนี้พอใจในการทำงาน
ของทั้งตำรวจและแพทย์นิติเวศ ที่ทำให้คดีมีความชัดเจนขึ้น
ก็ต้องรอผลอีกอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ตัวสองตัว
ประมาณนี้ที่ยังไม่ออกเพราะว่าอันนั้นมันต้องละเอียดมาก
ตอนแรกอะพอเราไม่รู้อะไรเราก็เห็นแบบ
บอกว่าอะไรนะที่ว่าหัวใจล้มเหลวหรืออะไรอย่างนี้

เราก็อยากเอ๊ะทำไมแบบ
มันได้แค่อย่างเดียวอะไรประมาณนี้
แต่พอเขาไปอธิบายให้ฟังในขั้นตอนแต่ละอย่าง
เราก็โอเค เขาทำงานเต็มที่อยู่
โอเคค่ะโอเคโอเคขึ้นเยอะเลย
กับการทำงานของตำรวจของแพทย์อะไรประมาณนี้
ค่ะดีขึ้นดีขึ้นมันชัดเจนขึ้น
โอเคนะคะ

ดูแลคดีเรื่องของลาลาเบลนะครับ

เพื่อไปสอบถามเรื่องผลชนะสูตรนะฮะ
แต่ว่าแพทย์ระบุว่าตอนนี้ผลชนะสูตรยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ยังต้องรอผลตรวจวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ
แล้วเดี๋ยวจะสรุปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ